ในยุคที่ของก็แพงคนก็ยังมาหลอกลวงกันอีก

คือมีคนร้ายคนหนึ่งเป็นผู้หญิงนะ
เข้ามาสั่งอาหารใส่กล่องและแกล้งบอกว่า
ป้าน้ำมันแพงเดี๋ยวฉันจะไปเอาน้ำมันจากบ้านเพื่อนมาให้
น้ำมันตรงนั้นเขาขายเป็นรังถูกมากเลยป้า

น้ำมันถูกเหรอลูกเอ้ยเออป้าอยากซื้อบ้าง
สุดท้ายถูกผู้หญิงคนนี้หลอก
วงจรปิดจับภาพว่าผู้หญิงที่หลอกลวงคุณป้า

ทำทีคุยโทรศัพท์เพื่อสั่งซื้อน้ำมันพืชราคาโรงงานกับเพื่อน
บอกว่าเพื่อนโอ้โหเป็นเจ้าของโรงงานอะไรแบบนี้เลยนะ
แล้วก็หลอกลวงให้แม่ค้าหลงเชื่อ
แม่ค้าก็เลยสั่งซื้อน้ำมันพืชกับคนร้ายไปด้วย

เพราะว่าโอ้นึกว่าหนูจะซื้อได้ในราคาถูก
แม่ค้าก็อยากจะได้ราคาถูกเหมือนกันนะครับ
ทีนี้ผู้สิทธิ์ข่าวของเราเดินทางไปพบกับคุณป้า
เจ้าของร้านอาหารตามสั่งในหมู่บ้านเอื้ออาทร
ตำบลวังเย็นอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเซานะครับ
ก็คือคุณป้าบุญรัฐศรีลาออน
คุณป้าเล่าให้ฟังบอกว่าโอ้โหวันเกิดเหตุนะ
คนร้ายผู้หญิงรายนี้นะขี่รถจักรยานยนต์มาที่ร้าน

แล้วก็สั่งข้าวกะเพราหมูกรอบหนึ่งกล่อง

ทำไมล่ะป้าก็ถามป้าบอกรอนิดนึงได้ไหม
ลูกค้าบอกป้าป้าอย่าเพิ่งทำด้วย

จะไปเอาน้ำมันพืชราคาโรงงานที่บ้านเพื่อนก่อน
เพื่อนหนูเนี่ยโอ้โหเขาทำโรงงานเลยนะ
น้ำมันพืชราคาโรงงานราคาถูก
ป้าก็ถามไปถูกเท่าไหร่ล่ะหนู
คนร้ายบอกแบบนี้รังละสี่ร้อยห้าสิบบาทคุณ
จากปัจจุบันที่ขายอยู่กันรังละประมาณ เก้าร้อย บาท สิบสอง ขวดเนี่ยนะ
ป้าก็เลยหูผึ่งเลยป้าบอกว่าฝากซื้อสองรังได้ไหม
เอาเงินไปเลยหนูเก้าร้อยบาทนะฮะ
ทีนี้คนร้ายก็ทำทีทำท่าโทรศัพท์ไปแล้วก็พูดในสายนะ
เออเธอเนี่ยฉันจะสั่งน้ำมันนะแล้วเดี๋ยวมีป้าร้านค้าก็จะสั่งด้วยนะ

หลอกลวงคุณป้าได้คุณป้าบอกก็เลยหลงเชื่อให้ตังค์ไป

ไม่มาแล้วไม่มาแล้วฮะ
คือเขาจะเข้าตามร้านของพ่อโดยตรงเลย
คือเขาจะเข้าตามร้านของทอดโดยตรงเลย ป้าบอกว่าตอนนั้นป้าก็หลงเชื่อไปนะ
น้ำมันรังละสี่ร้อยกว่าบาทนะฮะสองรังก็จะเก้าร้อยแต่ทีนี้
ขออภัยน้ำมันธรรมดารังละเกือบเก้าร้อยบาท
แต่ทีนี้เขามาหลอกลวงว่าสองรังเนี่ยเก้าร้อยป้าก็เอาสินะฮะ
ทีนี้คุณป้าไปแจ้งความไว้กับตำรวจสพแปลงยาวแล้วนะครับ
แล้วก็นำคลิปจากกล้องวงจรปิดโพสต์ไว้ในโลกโซเชียล
ปรากฏว่ามีพ่อค้าแม่ค้าชาวบ้านหลายร้านหลายพื้นที่เนี่ย
คอมเมนต์เข้ามานะแล้วโทรมาคุยกับป้านะ
บอกว่าโดนผู้หญิงคนนี้เหมือนกันหลอกลวงมาลักษณะเดียวกันเลย
ป้าเองก็หวังว่าโพสต์จะเตือนภัยและเป็นอุทาหรณ์นะครับ
บอกว่าอยากให้มิจฉาชีพขอมันจะได้ไหมนะ

ถ้าเขาสงสารคงไม่มาหลอกหรอกเนอะ ซ้ำเติมจริงนะคะแบบนี้
บอกว่าอยากให้สงสารชาวบ้านบ้างนะครับวิกฤตโควิดก็แล้วของก็แพงแล้วนะฮะ
แล้วก็อยากให้ตำรวจทำงานในการจับกลุ่มตัวคนที่เป็นมิจฉาชีพเหล่านี้ให้ได้โดยเร็วนะครับ
มิจฉาชีพไม่เห็นใจใครหรอกค่ะไม่งั้นเขาคงไม่ชื่อมิจฉาชีพนะ